อ่านข่าวนี้ไปตกใจมากพระค้ายายาบ้าค่ะ

ไปตามจับมาได้สี่ล้านแปดแสนเมตรไม่ใช่น้อยน้อยนะคะ
ดูนะคะพระสองรูปคารวาสสามคนค่ะนี่มาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ประเทศไทยพระค้ายาค่ะเดี๋ยวลองฟังเหตุผลหน่อยนะคะ
ว่าหลวงพี่ทำไมหลวงพี่ตัดสินใจคิดสั้นแบบนี้ต้องไปค้ายาเอาเงินมาทำอะไรนะคะ
เป็นเรื่องราวที่ตำรวจนครบานค่ะมีการแถลงการจับกลุ่มนะคะ
พระครูสุเมษปริยัติกิจหรือนายนัทภูมินอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
คุณผู้ชมดีกรีไม่ธรรมดานะเป็นถึงพระครูด้วยนะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดสายมูลและเป็นเจ้าคณะตำบลแม่ข้าวต้ม
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับดีกรีเป็นไงคะใหญ่โตนะ
ไม่ธรรมดานะคะเป็นเจ้าคณะตำบลด้วยอะจับกลุ่มได้นะคะ
เจ้าคณะตำบลแล้วมีพระอีกหนึ่งรูปมีคารวาสอีกสามคน
คุณดูนะคะของกลางขึ้นแบบนี้ยาบ้าสี่ล้านแปดแสนเมตร
โอ้โหไม่ธรรมดานะคะตำรวจไปยึดมาได้ค่ะ
ของกลางเหล่านี้นะคะนอกจากยาบ้าสี่ล้านแปดแสนเมตรแล้วเนี่ยนะ
ยึดอาวุธปืนหนึ่งกระบอกพร้อมเครื่องกระสุนปืน
รถยนต์อีกสองคันที่ใช้ลำเลียงยาบ้าโทรศัพท์มือถืออีกสิบเอ็ดเครื่อง
ถามว่าตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มมาได้ไง
ทราบมาได้ไงว่ามีการขนยาบ้าโดยพระมีพระไว้กันหมา
คุณนึกออกไหมคะไว้ตบตาเจ้าหน้าที่คดีนี้ต้องชื่นชมตำรวจนะคะ
ตำรวจเขาไปขยายผลจากการตรวจค้นครั้งก่อนครั้งก่อนนู้นนะคะคุณผู้ชม
ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมตำรวจไปจับกลุ่มผู้ต้องหา
พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าครั้งแรกนะครั้งนั้นได้มาสามล้านหกแสนเมตร
หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านลำลูกกาคลองสามจังหวัดปฐุมธานี
ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะจากนั้นค่ะพยายามสืบหาข่าวมาเรื่อย
มีการขยายผลค่ะขยายผลแล้วไปสืบทราบมาว่า
กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยจะใช้รถตู้ในการลำเลียงยาเสพติดอีกล็อตหนึ่ง
โดยให้พระพิสุสงฆ์นั่งมากับคารวาส
เพื่ออำพลางลดความสงสัยจากเจ้าหน้าที่ เขามีการแกะรอยกันนะ
ตำรวจสามเดือนค่ะจนในที่สุดทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ย
ได้ไปเช่าห้องพักในจังหวัดชายนาฏเป็นจุดพักยาแล้วเดี๋ยวจะส่งยากัน
พอสืบทราบแบบนี้เจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มเลยค่ะ
สุดท้ายไม่รอดนะคะได้จริงเป็นของกลางยาบ้าสี่ล้านแปดแสนเมตร
พร้อมกับรถยนต์ กระสุนปืนเครื่องกระสุนปืน
แล้วก็อาวุธปืนต่างเนี่ยนะคะพระครูสุเมธปริยัติกิจ รับสารภาพค่ะ
ตกใจเลยอะเคยทำแบบนี้มาแล้วสี่ครั้ง โอ้โห
เคยทำแบบนี้มาแล้วสี่ครั้งที่ทำครั้งล่าสุดเนี่ยคุณฟังเหตุผลนะคะ
หลวงพ่อบอกว่าต้องการหาเงินไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท
ก็เลยค้ายาเนี่ยนะ ก็เลยค้ายาบ้าเอาเงินไปเรียนต่อปริญญาโท
หลวงพ่อคิดสั้นมากค่ะ แน่นอนนะคะว่าตำรวจจับได้แล้วก็ต้องมีการแถลงข่าว
ทีนี้ก่อนการแถลงข่าวเนี่ยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะคะ
เขามีการขยายผลต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของเชียงราย
เอาล่ะไปตรวจค้นที่กุฏิของหลวงพ่อหน่อยซิที่วัดสายมูล
ไปตรวจค้นเพิ่มเติมแต่ปรากฏว่าไม่พบของกลางเพิ่มเติมนะคะ
นี่ที่วัดแห่งนี้แหละค่ะครับตอนไปนะคุณชาวบ้านเอ่ย
วัยวัชกรวัดเอ่ยลูกวัดเอ่ยนะคะพระลูกวัดเอ่ย
เขาตกใจนะคะไม่คิดว่าหลวงพ่อเนี่ยจะมาค้ายานะคะ
ชาวบ้านที่มารู้ข่าวเขาก็จับกลุ่มคุยกันนะคะ
วิพากษ์วิจารณ์บอกรู้สึกตกใจนะไม่คาดฝันมาก่อนเลยว่าหลวงพ่อจะมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
โดยเฉพาะวัยวัชกรวัดสายมูลคุณคำวังอายุหกสิบห้าปีบอกว่า
พอรู้แล้วอกอีแป้นจะแตกต้องช่วยคุณพระล่ะค่ะ
คุณพระไม่ได้ช่วยแล้วคราวนี้ตกใจมาก
ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับหลวงพ่อ
เพราะตอนที่เจ้าอาวาสอยู่ที่วัดก็ดูปกติธรรมดา
เจอท่านครั้งล่าสุดเนี่ยสิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลวงพ่อบอกว่าจะไปงานศพที่จังหวัดพยาว
แล้วอยู่ก็มาทราบข่าวว่าหลวงพ่อกลายเป็นคนค้ายา

เรื่องต้นตำรวจดำเนินคดีฐานร่วมกันมียาบ้า
ไว้เพื่อจำหน่ายโทษหนักนะคะ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตกใจนะคะสังคมไทยราคายา